ส่วนคดีที่คุณป้าอายุหกสิบสามปีนะครับที่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่หนองใหญ่จังหวัดชนบุรีถูกคนร้ายผู้ชายนะฮะ
ทำทีเป็นผู้โดยสารให้ไปส่งในสวนปามตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ป่าสวนปามนะฮะแล้วก็ลงมือทำร้ายจี้ชิงทรัพย์แล้วก็เอาจักรยานยนต์ไปด้วย
คุณป้าที่เป็นผู้เสียหายต้องแกล้งตายอะ เพราะคนร้ายบอกรอดไปป้าก็แจ้งความจับผมขอปาดคอฆ่าเลย
แต่ป้าบอกอย่าปาดคอเลยทำอย่างอื่นเถอะมันก็เอาหมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาด
แล้วก็คิดว่าตายแล้วก็หนีไปนี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับ ญาติญาติเขาก็ได้รูปได้ชื่อมา
ก็โพสต์ให้ช่วยกันตามจับตัวตำรวจตามไปจับได้แล้วนะครับ
เช้าวันนี้ฮะหลบหนีไปอยู่ที่นู่นครับที่บ้านเกิดที่จันทบุรีนะครับ
ผู้ต้องหาคนนี้ที่จี้ชิงทรัพย์ผู้อื่นแล้วก็พยายามฆ่าที่ถูกแจ้งข้อหาไว้
ไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวพร้อมกับหมายจับนะครับยึดรถของกลางที่จี้ชิงเข้ามาด้วย
คือจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงนะฮะเป็นของผู้เสียหายนะครับ
มีมีดปลายแหลมยาวเก้านิ้วหนึ่งเล่มหมวกกันน็อกสีขาวหนึ่งใบที่ใช้ทำร้ายผู้เสียหายด้วย
แล้วก็กางเกงที่ใช้สวมใส่ในวันก่อเหตุ พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี นำตัวคนร้ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ที่พื้นที่เกิดเหตุนะฮะมาถึงก็นี่เลยคุกเข่ากราบขอโทษ
คุณป้าชูศรีแทร่โคเลยทำกับเขาไว้หนักเลยนะครับ
อ่าคือทาง

ป้าอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับ จะบอกกับเขา
ป้าก็ยังให้อภัยนะนี่จะโดนปาดคอฆ่าตายอยู่แล้ว
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่าคดีนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับ
นางชูศรีเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างถูกผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายศักดิ์นรินสุภพรหรือว่า
โออายุยี่สิบห้าปีทำทีเป็นผู้โดยสารลวงให้ไปส่งในสวนปาม
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองใหญ่ ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะซึ่งตำรวจใช้เวลาสามวันนะครับ
ในการติดตามจับกลุ่มตัวได้ผู้ต้องหารับสารภาพ ตลอดทุกข้อกล่าวหานะครับ
บอกว่าหลังก่อเหตุเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไปขายเอาเงินไปใช้จ่าย
ตอนแรกจะใช้มีดแทงนางชูศรีเพื่อปิดปาก เพราะว่าเกรงว่าจะไปแจ้งตำรวจมาจับนะครับ
แต่นางชูศรีผู้เสียหายขอร้องว่าให้ใช้วิธีอื่นแทน
อ่าเพราะว่าคือถ้าฆ่าปาดคอเนี่ยก็กลัวอ่า
คนร้ายก็ใช้หมวกทุบนะฮะหมวกกันน็อกทุบที่ศีรษะ
บาดเจ็บแล้วก็แกล้งตายนะครับคนร้ายก็เลยหลบหนีไป
แล้วก็นางชูศรีก็รอดชีวิตมาได้
เราพิการแล้วอย่าให้ตายที่มัน มีบาดแผลไปอีกเลยก็ขอให้ตายที่อย่างอื่นน่ะเพราะเราพิการเขาก็เลยคว่ำวอนเขานานอยู่เขาก็เลยเดินที่รถไปคว้าหมวกกันน็อกมาก็มาตีหกครั้งจนเราก็มือแตกเราเอามือรับไว้มือก็แตก
พอเห็นมือแตกเราก็เอาเลือดป้ายที่หน้า เขาก็ แกล้งตายแกล้ง
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนด้วยนะครับวันนี้
ตามคำรับสารภาพนะครับทำแผนสามจุด
จุดแรกริมถนนฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลหนองใหญ่
จุดที่ผู้ต้องหาขี่รถซาเล้งจะกลับบ้านที่จันทบุรี
แต่น้ำมันหมดฮะก็เลยมาเรียกคุณป้าชูศรี
คือตั้งใจเลยว่าจะก่อเหตุจี้ชิงจักรยานยนต์เขา

จุดที่สองคนร้ายให้ผู้เสียหายขี่ไปส่งแถวไร่มันสำปะหลัง
ที่มีสวนปามด้วยตรงข้ามที่ว่าการอำเภอหนองใหญ่
ห่างจากถนนเข้าไปลึกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแถวนั้นเปลี่ยวนะครับ
แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการก่อเหตุ
จุดที่สามก็คือจุดที่ใช้มีด จี้บังคับเขา
ตอนที่ไปถึงสวนปามกับสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ห้าตำบลห้างสูง
บังคับให้จอดรถใช้ผ้ามัดมือมัดเท้าเขาด้วย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
ขี่จักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปด้วย
ก็หลบหนีไปถึงนู่นอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี

พี่ที่ขี่วินรถจักรยานยนต์อันตรายเหมือนกันนะเสี่ยงนะ

เพราะไม่รู้ลูกค้าจะเรียกไปไหนเปลี่ยวหรือเปล่าเนี่ย